แต่ก่อนจะไปโบยเมื่อคืนเป็นไงคะโลสัมเภา

มันเป็นเรื่องราวที่ขึ้นอันดับหนึ่งไปเลยนะคะ

รั้วสัมเภาคุณผู้ชมก็คือเป็นการ
ซึ่งก็เป็นตอนที่พระนางนะคะคุณโป๊เบลล่านะคะ
พี่หมื่นกับการะเกดได้แต่งงานกันนี่แหละค่ะ
มีพิธีซัดน้ำ

ซึ่งเมื่อวานนี้เองค่ะทั้งคู่ก็ควงคู่ออกงาน

ถือว่าทิ้งท้ายก่อนที่อาทิตย์หน้าละครจะจบนี่แหละค่ะ
ก็เลยต้องไปถามตรงนะคะว่าหวั่นใจไหมเอ่ย

ทุกคนก็จะระเริงน้ำระเริงเล่นกันไป

ก็คือแบบหวั่นใจไหมคะพระนางว่า
อาจจะไม่ได้พุ่งปรี๊ดตามเป้าหรือเปล่านะคะ

ฉากเข้าหอนี่คือแบบ ที่สุดแล้วอะค่ะก็คือทุกคนทุกคนต้องดูนะคะ หน้าอก อ๋อ
ตอนนั้นก็มีบ้างนะครับก็คือฟิตร่างกายแบบหนัก

ก็ต้องบอกว่าเป็นฉากที่ฟินกันไป
แล้วก็ทั้งคู่ก็ควงคู่ออกงานเยอะมาก
เขาบอกว่าแค่เดือนเดียวที่ละครออนเนี่ยค่ะ

บอกว่าฝ่ายชายคุณโป๊ปเนี่ยค่ะฟันไปนะคะ

ส่วนเบลล่าเบาะเดือนเดียวสามสิบล้าน

จริงเหรอเรายังไม่รู้ตัวเลย

คือเบลก็ไม่ได้ทำงานหรือว่ารับงานอะไรขนาดนั้น

ไม่ก็ถามดูไงว่ายี่สิบสี่เองเหรอครับประมาณนั้น

ผมไม่รู้เรื่องจริงแม่เป็นคนเก็บ

ทั้งหน้าธนาคารนู่นนี่นี่นั่นหลาย
พอดังคนก็ไปจ้องจับผิดนะคะว่า

งานพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ธนาคารชื่อดังเนี่ยแหละค่ะ

อ้าวซะงั้นคุณแล้วยังไงเขาเมาส์กันว่ายังไงแล้วทีนี้
ใช่ก็ต้องไปฟังอเจ้ากรเกตแล้วค่ะมาเคลียร์กันเลยค่ะ
ว่าความจริงแล้วคือการแสดงออกในเรื่องของความสัมพันธ์
หรือว่าความสนิทมันก็มีหลายรูปแบบเนาะ
คือการที่จะลงรูปหรือว่าการฟอลโลมันไม่ได้เป็นตัววัดทุกอย่าง
ฉะนั้นคือเบลว่ามองที่การกระทำเวลาที่เจอกันหรืออะไรอย่างนี้ดีกว่า
คือกี้เป็นคนที่น่ารักมากอะ
ก็เป็นคนอัธยาศัยดีมากค่ะ
ซึ่งก็อย่างที่บอกค่ะเบลกับกี้ไม่มีปัญหากัน

ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางลูกค้าด้วย

แล้วก็คือมองไปในทิศทางเดียวกัน

ครบถ้วนทุกกระบวนความต้องที่นี่เลยนะคะ

ว่าเรื่องนี้นะเขาดังทั้งเรื่องเลย
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนำนักแสดงประกอบ
รวมถึงกงไก่อะไรอย่างนี้ก็ดังไปหมดเลยนะ